เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารเจแถวถนนล่มเกล้า

ที่ไปพบศพของรอปภคือถูกฆ่าแล้วก็หมกอยู่ในบ่อเกลอะ
ค่อนข้างจะสยดสยองสำหรับเหตุนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นั้นนี่คือเลื่อนกระจัดกระจายเลยนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ตำรวจนครบาลลัดกระบัง
ได้คุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวน
หลังจากที่ผู้ต้องหามีการติดต่อขอมอบตัวที่ประจวบคิริขัน
แล้วพอนำตัวมาสอบสวนผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
บอกว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจนครบาลลาดกระบังก็ได้คุมตัวนายบุญยืนขำทวี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับมาสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบัง
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ของแข็งทุบ
แล้วก็ใช้มีดแทงนายประสิทธิ์อินปฐมหรือว่าหลัง
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยวัย หกสิบเอ็ด ปี
ซึ่งมีการก่อเหตุโดยการแทงที่บริเวณลำตัวห้าแผล
แขนซ้ายหนึ่งแผลเสียชีวิตในร้านอาหารเจที่อยู่ริมถนนร่มเกล้านะคะ
หลังจากนั้นก็ได้นำชิ้นส่วนนำศพยัดใส่บ่อเกลอะ
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็นายบุญยืนเนี่ยนะคะได้เดินทางเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย
ที่จังหวัดประจวบคิริขันเมื่อคืนที่ผ่านมา
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามก็เปิดเผยนะคะ
ว่าจากการที่สืบสวนตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหา
ตามคำบอกกล่าวของพยานแวดล้อม
โดยผู้ตายกับผู้ต้องหาสนิทกัน
มีการเข้าออกในร้านเป็นประจำอยู่แล้ว
รวมถึงทั้งคู่ชอบมีปากเสียงกันเป็นประจำ
แล้วก็จากการสอบปากคำผู้ต้องหา

ยังให้การแบบวกไปวนมาอยู่
ตอนแรกผู้ต้องหาบอกว่าเป็นคนเฝ้าร้านอาหาร
แล้วเห็นผู้ตายย่องเข้ามาในร้านคิดว่าเป็นขโมย

แต่ต่อมาเนี่ยก็กลับคำให้การอีกนะคะ

แต่ยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง
ซึ่งล่าสุดค่ะผู้ต้องหาก็ปฏิเสธ

แล้วก็ยืนยันว่าจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ
มันเป็นรายงานออกมานะครับว่าผู้ต้องหานายบุญยืน
ให้การอ้างว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาประมาณทุ่มหนึ่ง
อยู่ภายในร้านอาหารของน้องสาว
ผู้ตายเข้ามาหาที่ร้านคิดว่าเป็นคนร้ายเข้ามาขโมยของ
ก็เลยใช้มีดพระมีดพระหัวตัดนะคุณฟันจนเสียชีวิต
จากนั้นก็เลยลากศพไปทิ้งที่บ่อเกลอะนะครับ
ก่อนที่จะหลบหนีไปที่บ้านเกิดในจังหวัดเพชรบุรี
ถูกชุดสืบสวนติดตามไปกดดัน
คือหลบหนีไปเลี้ยงวัวที่บ้านญาติที่ตำบลอ่าวน้อย

แล้วก็หลังทราบว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับน้องสาว
และทนายความติดต่อให้เข้ามอบตัวที่สพอ่าวน้อย
นะครับเพราะว่าทางญาติเกลี้ยกล่อมจนเข้ามามอบตัวนะครับ
ก็ตอนแรกก็ให้การแก่ตำรวจ
แต่ตอนหลังกลับคำให้การในชั้นสืบสวนนะครับ
แต่ว่าทีนี้ในชั้นศาลจะว่ายังไงนะฮะ
ซึ่งแม้ว่าผู้ต้องหาตอนนี้จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

เพราะว่ามีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไว้แล้ว
พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือผลตรวจจากคราบเลือด
แล้วก็พวกข้าวของที่อยู่โดยรอบภายในร้านเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าสามารถที่จะดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา

และซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพหรือว่าส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวช่วงสายของวันนี้เนี่ยนะคะ
จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีด้วยนะคะ